มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันนะครับ
วันนี้ที่พักประชาธิปัตย์มีการเปิดรับสมัครบุคคล
ที่จะมาชิงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันอดีตสสพักประชาธิปัตย
ก็ต้องไปพบทนายความของนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
เพื่อเจรจาในการขอให้ถอนฟ้องคดี
ก่อนที่จะมีคำพิพากษาสารดีกาวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้

ท่านแรกนะครับ หมายเลขสองครับ ได้หมายเลขสองนะครับ

ได้

ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้สมัครทุกท่านนะครับ ครับเป็นอัน
บรรยากาศเปิดรับสมัครผู้ชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย
เป็นไปอย่างคึกคักท่ามกลางกองเชียร์ของแต่ละฝ่าย
โดยนายอภิษฎเวชชาชีวะจับสลากได้หมายเลขหนึ่ง
นายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมได้หมายเลขสอง
ส่วนนายอลงกรพลบุตรได้หมายเลขสาม
โดยนายอภิษฎยืนยันจะทำให้พักเป็นตัวของตัวเอง

ขณะที่นายแพทย์วรงค์ประกาศจะนำพรรคกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง
ส่วนนายอลงกรชูสโลแกน สี่ ปฏิรูป ห้า กฎเหล็ก หก ยุทธศาสตร์

จากนี้ไปทั้งหมดจะมีเวลาหาเสียงกับสมาชิกพักเกือบหนึ่งเดือน

ที่เปิดให้ทำผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายนนี้

ในช่วงเย็นวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกัน
ส่วนความเคลื่อนไหวในการจัดตั้งพักเพื่อชาติ
ที่ถูกระบุว่าเป็นพักสำรองอีกพักหนึ่งของพักเพื่อไทยนั้น

ประธานกลุ่มนปชยอมรับกับไทยรัฐทีวี

ที่ยึดถือแนวทางประชาธิปไตย
เพราะด้วยรัฐธรรมนุนฉบับปัจจุบันชัดเจนว่า
หากรวมเป็นพักใหญ่พักเดียวแพ้
แต่หากแยกจะได้รับชัยชนะ
ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับ

เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัฒน์ที่ฮ่องกง
ส่วนจะเข้าข่ายครอบงำพักหรือไม่
เป็นเรื่องที่กรกตจะต้องพิจารณา

ก็เราก็ปล่อยให้เขาออกนอกประเทศแล้วนี่

แต่การเคลื่อนไหวทางลักษณะทางการเมือง
มีส่วนร่วมความคิดเห็นทางการเมืองอย่างนี้คือมันมันจะเข้าข่าย

ก็ต้องไปถามกรกต.
ส่วนความคืบหน้าการถอนฟ้อง
สาม อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ในคดีหมินประมาทนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์

วันนี้ทนายความนางสาวยิ่งลักษณ์
ได้นัดหารือกับนายสิริโชคโสภา
นายชวนลอินทรโกมารสุด

เพื่อให้ลงนามยินยอมความรับผิด
และขออภัยต่อนางสาวยิ่งลักษณ์

ขอเลื่อนอ่านคำพิพากษาดีกา
และยื่นคำร้องขอถอนฟ้องดีกา
ให้กับบุคคลทั้งสามต่อไป